คุณมองเห็นคนที่เดินและใช้ชีวิตข้างถนนบ้างหรือไม่
และคุณคิดอย่างไรที่คนรวยก็รวยจนล้นฟ้า
แต่คนจนที่นอนตายข้างถนนเฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่งถึงสอง คน

ถ้าทั่วประเทศจริงๆแล้วรวมเด็กเร่ร่อนด้วยเนี่ยไม่เกิน เจ็ดหมื่น คน
ผมชื่อก๊อฟบ้านเดิมอยู่พิจิตรครับ

เราได้วันต่อวันมีทุกวัน
อย่างทำไร่ทำนาบางทีมันแรงมันอะไรเราไม่ได้ผลผลิต
แล้วก็แถมเป็นหนี้เขาด้วย
แล้วก็ ตัดสินใจออกจากบ้านมาเลย
รายได้สมัยตอนนั้นก็ สี่ร้อยห้าร้อย
ราคามันลงแต่ตอนนี้ก็ร้อยสองร้อย
ถ้ามีของมีค่าแบบที่แบบ ฝรั่งเขาทิ้งอะไรเขาทิ้งเราก็เก็บไปขาย
นี่ก็โลละบาทในช่วงนี้ อย่างเนี้ย
อย่างกล่องเนี้ย ห้าสิบหกสิบ คิดว่าได้แล้ว
เรา พอหรือไม่พอ

ใช้แค่นี้ซันตาคลอสแล้ว

ปกติแล้วก็ซันตาคลอสไปเรื่อยเฉย

กลัวจะไปชนเขาเราก็จุงเราไปเรื่อย

เขินหน่อยไม่กล้าทำอะไรอายเขา

โอ้นี่บางทีเนี่ยผมเดินเก็บขวดไปเนี่ย
เดินผ่านคนที่แถวเขาเดินเยอะๆแยะๆเนี่ย

เราเหม็นว่าเรา ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่า น้ำอาบกันบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

เราขอให้ได้ทำงานแล้วมีเงิน

หรือจะรวยล้นฟ้า

ถ้าเราขยันเราก็จ้างตัวเอง

ถ้าเราขี้เกียจ
ก็เหมือนนายช่างทั่วไปอะ

มาจากบ้านครั้งแรกพี่มาอยู่แถวไหน

มานอนมากินมาอะไรอยู่แถวนี้

เลยก็พลาดชีวิตครอบครัว
มาตั้งแต่ตอน ลูกสาวสี่ขวบอะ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

มีบ้านแต่ไม่อยากกลับบ้าน

นะคะ รวมถึงผู้สูงอายุที่มี

ที่หลุดออกจากบ้านเกินสามวัน

ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรญาติก็จะจำแทบไม่ได้

เก็บของมาเสร็จก็เอาของมาวางไว้

จะนอนอยู่ตามนี้แถวนี้แหละ
ไปเก็บขวดเก็บอะไรเจอยางอายุก็เก็บมาไว้ใช้
ทานแล้วมันช่วยได้จริงไหมคะ มันก็ไม่จริง

แต่หลับแล้วเราไม่รู้แล้วว่ากัดไม่กัด
ตื่นมาก็ อะไรนะเขาเรียกว่า แดงแดง ตุ่มแดง

แต่อยู่แล้วไม่มีความสุข
เราก็อยู่ไม่ได้ เรามาอยู่แบบ
บ้านไม่มีหลังคาแล้วเรามีความสุขเราอยู่ได้ บางทีเขาว่าอะไรนะ
ที่ว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากอะไรอย่างนี้
คนไร้ที่พึ่งหรือ homeless นะคะ
สาวไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาสังคม

ทั้งจ๋าและตัวมูลที่เองมองว่ามันเป็น
ผลกระทบของปัญหาทุกอย่าง

ปัญหาครอบครัวครอบครัวล้มเหลว

เศรษฐกิจที่ดินทำกินไม่มีที่ดินทำกิน

โรงงานปิดตัวตกงานกลับบ้านไม่ได้

ของปัญหาเหมือนกัน หรือเรื่องสวัสดิกา
เรื่องสุขภาพการไม่ได้รับการรักษา
การเจ็บป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ก็ต้องเอามาทิ้งข้างถนนหรือไปไหนไม่ได้

เราก็ต้องไปดูที่ต้นเหตุหลาย ๆ อย่าง

มันก็จะย้อนมาถึงเรื่องของสวัสดิการ
คือถ้าประชาชนมีสวัสดิการ
พื้นฐานที่เท่ากันอย่างแท้จริง
มันก็จะลดบางส่วนที่คนที่เข้าไม่ถึงสวัสดิการเนี่ย

มันก็จะเหลือในกลุ่มคนที่ป่วยหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อันนี้ก็จะมีหน่วยงานเฉพาะ
กระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ต้องลงมาดูแลอีก step หนึ่งเหมือนกันค่ะ

เราอาศัยเขาเขาอาศัยเรา

ผมก็ไปซื้อข้าวไข่เจียว

แค่ยี่สิบบาทก็อิ่มได้
เป็นอาหารประจำเช้าทุกวัน
พี่พี่ก๊อฟรู้ไหมว่ามันถูกหรือผิดกฎหมาย เพื่อผิดกฎหมาย

เคยครั้งหนึ่งก็ว่าผิดกฎหมาย

เชิญตัวไปมิตรไมตรีมิตรไมตรี

แล้วหลานเป็นไงอะ อ๋อ

เดี๋ยวพ่อส่งเงินไปให้
ไม่มากกันมานะพ่อกินเหล้าเยอะไปหน่อย

โปรดติดตามตอนต่อไป